ทางเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค

ซึ่งไปพบสิ่งที่น่าตกใจมากนะครับ
เพราะโกดังแห่งนี้เป็นโกดังที่ย้อมแมวขาย
ไอ้แมวที่ว่านี้ผมหมายถึงถุงมือยาง
ถุงมือยางใช้แล้วมันสกปรกแล้ว
เอามาทำให้มันเป็นถุงมือยางที่จะขายได้อีก
แต่มันกลายเป็นถุงมือยางที่ถูกทิ้งแล้ว

จะมาทำซ้ำทำขายแบบนี้มันไม่ปลอดภัยนะครับ
คือตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

หรือว่าบกปคบได้ทำการสืบสวน
กรณีที่มีผู้ร้องเรียนเข้ามาว่ามีโกดังแห่งหนึ่งนะครับ
มีการนำถุงมือยางที่ใช้แล้ว
เอามาซักล้างแล้วมาคัดแยก

เรียกง่ายคือย้อมแมวย้อมถุงมือใหม่
และนำมาหลอกขายในราคาถูกนะครับ
ตำรวจสืบแน่ชัดแล้วน่าจะมีการกระทำผิดจริง
ก็เลยบุกครับบุกเข้าไปโดยนำหมายค้นศาลจังหวัดปฐุมธานีลงวัน
ที่ตำบลลาดหลุมแก้วอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
โดยมีนางวันนิดาศรีจำปาอายุห้าสิบสามปี
แสดงตัวเป็นผู้ดูแลโกดัง
ก็ได้นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นโกดังนะครับ
ผลการตรวจค้นพบกองขยะถุงมือ

ขยะถุงมือนะฮะใช้แล้วไม่ได้คุณภาพนะครับ
บรรจุอยู่ในกระสอบจำนวนหลายใบ
แล้วก็ยังมีถุงมืออยู่ระหว่างทำความสะอาด
เพื่อรอการบรรจุรวมจำนวนทั้งสิ้นเอามาชั่งนะคุณ

ก็เอามาชั่งใส่กระสอบเนี่ยนะครับประมาณสามสิบเจ็ดตันมูลค่าเนี่ยประมาณสักหกล้านบาทเนี่ยถูกเก็บไว้ในโกดังเจ้าหน้าที่ก็ทำการอายัดไว้เป็นของกลางทั้งหมดนะครับ
การสอบถามนางวนิดาผู้ที่ดูแลโกดังแห่งนี้นะครับ

ได้ว่าจ้างให้เธอนั้นเป็นผู้เช่าโกดังให้
ส่วนถุงมือที่ตรวจยึดนั้นนะครับ
นายนัทจักรพันธ์เป็นผู้นำมาเก็บไว้
เพื่อจะนำมาดำเนินการในการซักล้างต่อ
ทำเป็นสินค้าใหม่แล้วก็ส่งขายให้แก่ผู้สนใจ

จึงได้นำตัวของนางวันนิดา
ส่งพนักงานสอบสวนบกปคบ.
แล้วก็อายัดถุงมือเพื่อขยายผลสืบสวน
หาบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับกระบวนการย้อมถุงมือขายนะฮะ
แล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นความผิด
ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค สองพันห้าร้อย

โดยเฉพาะกฎหมายที่ใช้ในช่วงนี้ในช่วงของโควิด สิบเก้า
พลตำรวจตรีนัทศักดิ์ชาวนาศัยผู้บังคับการปคบนะฮะ

แล้วก็ขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชน
หากพบเห็นหรือว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำความผิด
สามารถแจ้งข้อมูลหรือแจ้งเบาะแสได้ทางสายด่วน
แล้วก็ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะฮะของบกปคบด้วยนะครับ
ช่วยกันแจ้งหน่อยกรณีนี้มันเคยเกิดมาแล้ว
ที่คนที่ไปเช่าบ้านของคุณนุ๊กสุธิดาเนี่ย
ก็ย้อมถุงมือขายเหมือนกันย้อมแมวขายเหมือนกัน
แล้วก็ไอ้สีฟ้าเนี่ยมันก็เปื้อนเต็มบ้านไปหมดเลย
แล้วก็มีกรณีนี้อีกนะครับ